ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศ
จะมีเรื่องช่วยเหลือเกื้อกูลทรัพย์สินเงินทอง

จะพบรักกับหุ้นส่วนธุรกิจ
หรือพบรักและเห็นใจกันระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้
สุขภาพในช่วงนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสุขภาพ
บางคนรู้สึกเจ็บหลังและซี่โครงบ้าง
แต่ก็ไม่รุนแรงถึงต้องหยุดงาน
ที่ควรระวังคืออัคคีภัยฟืนไฟ
อุบัติเหตุจากการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะ
การเงินมีโอกาสได้ลาบผลเป็นกรอบเป็นกรรม
ธุรกิจเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองจะมีบทบาทมาก
คนรักคู่ครองหรือมิตรต่างเพศ
จะเข้ามาผัวพันกับธุรกิจเงินทอง
การงานต้องระวังท่าทีอันแข็งกล้าวของตัวเอง
จะทำให้ผู้ใหญ่ห่างเหินหรือไม่ค่อยสนับสนุนเหมือนเคย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์